กันเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกแมว เป็นลูกแมวเปอร์เซียค่ะคุณผู้ชม
คือมันกระโดดแล้วไม่รู้อีท่าไหน
ปรากฏว่ามันโดนเหล็กแหลมที่อยู่บนรั้วค่ะเสียบเข้าไปที่ขาของมัน
โอ้โหแล้วมันก็ติดคาอยู่อย่างนั้นร้องใหญ่เลย
เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งไปช่วยเหลือดูสิคะเห็นไหมเนี่ยอุ้ย
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยใต้เต็กตึงนะคะนครศรีธรรมราชก็เร่งให้ความช่วยเหลือลูกแมวตัวนี้ค่ะ
เพราะว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่ามีลูกแมวพลัดตกลงมาจากหลังคา
งขา แล้วก็ติดคาอยู่แบบนี้ค่ะ ข้างนี้ติดกันเหรอ?
ลูกแมว ตัวนี้เนี่ยนะ คะเป็นแมว เปอร์เซียสีเทา อายุ สักประมาณปีหนึ่งสองปีได้อะค่ะ ไม่ติดเออ อันนั้นงอยกไป ยกมาเขา
โดนเหล็กแหลมบนกำแพงมันแทงที่บริเวณขาหลังของมัน
แล้วมันก็ร้องใหญ่เลยมันเจ็บอะเนาะ
ที่ก็ต้องตัดเหล็กที่รั้วออก
หลังจากนั้นก็เอาลูกแมวที่มันมีเหล็กเสียบคาอยู่ลงมาที่พื้น
แล้วก็พยายามเอาเหล็กแหลมออกดูสิคุณผู้ชม
หลังจากนั้นก็ประถมพยาบาลค่ะ ทีนี้พอเอาเหล็กแหลมออกได้แล้วเนี่ยนะ
มันก็ตกใจคือกลัวคนอยู่แล้วด้วยค่ะ

พอเอาเหล็กแหลมออกปุ๊บนะคุณผู้ชมมันวิ่งหายไปเลยอะค่ะ
ทีนี้จากการสอบถามชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุคือไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นเจ้าของ
เห็นว่าแมวตัวนี้เดินอยู่ที่หลังคาบ้าน
แล้วระหว่างนั้นลูกแมวพยายามจะกระโดดจากหลังคาบ้านนะคะ
ข้ามไปยังหลังคาโรงอาหารของโรงเรียน
แต่มันพลาดไงข้ามได้ไม่ถึง
ก็เลยมากระโดดแล้วมันก็พลาดตกลงมาตรงนี้
โดนเหล็กแหลมบนรั้วเสียบขาแล้วก็ติดคาอยู่
ทีนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็เลยขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่นะคะ